วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ตีพิมพ์ข่าวหน้าหนึ่ง
ที่กำลังเป็นที่ตื่นตระหนกในเวลานั้นจากเหตุการณ์นักโทษรวมตัวก่อวอร์ด
ทุบทำลายจุดไฟเผาเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์
โดยมีนักโทษอาศัยช่วงชุลมุนแหกคุกหลบหนีออกมากว่า สิบ คน
โดยสามารถตามจับกุมนักโทษแหกคุกคนสุดท้ายได้แล้ว พร้อมทั้งแฉตัวคนบงการ
ว่าหัวโจกที่ก่อเหตุจลาจลครั้งนั้นทำไปเพราะกลัวการระบาดของโรคโควิด

เรือนจำแตกยกพวกแหกคุก
ย้อนกลับไปช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นายธีรชัย ชัยบัญชร ผู้ต้องขังคดียาเสพติด
มีโทษจำคุกตลอดชีวิตได้ปลุกระดมเพื่อนร่วมเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์
ให้ลุกฮือขึ้นมาก่อวอร์ดในเรือนจำปลุกปั่นเพื่อนร่วมเรือนจำ
ว่าทุกคนอาจจะตายในคุกกันหมดเพราะมีนักโทษที่ติดเชื้อโควิด
เข้ามาปะปนในเรือนจำแล้ว โดยที่เรือนจำไม่มีการคัดแยกกักตัวผู้ติดเชื้อ
ด้านในก็อยู่กันอย่างแออัดจะทำให้ทุกคนติดเชื้อแล้วตายกันหมด
สร้างความแตกตื่นในหมู่นักโทษจนเกิดเหตุจลาจลนักโทษกว่าหนึ่งร้อยคน
จากจำนวนผู้ต้องขังชายหญิงกว่า สองพันหนึ่งร้อย คน ร่วมกันใช้กำลังทุบทำลายข้าวของ
จุดไฟเผาจุดต่างๆเพลิงลุกไหม้ไปทั่วเรือนจำ

ชาวบ้านที่เป็นญาติของนักโทษเดินทางมารวมตัวกันจนเกิดเป็นม็อบขนาดย่อมๆ
นอกเรือนจำเรียกร้องทวงถามความปลอดภัยของญาติด้วยความกังวลใจ เห็นข่าวแล้วรู้สึกตกใ
ญาติของนักโทษหลายคนเชื่อว่าญาติของตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุชุลมุนนี้
เพราะบางคนก็ใกล้จะได้รับการปล่อยตัวแล้ว
บางคนก็มีอายุมากอาจจะเกิดอันตรายในเหตุการณ์จลาจลครั้งนี้ได้
รวมถึงกระแสข่าวเรื่องนักโทษติดเชื้อโควิดในเรือนจำ
ยิ่งทำให้ญาติเป็นห่วงเรื่องมาตรการการป้องกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรับมือทั้งจากความวุ่นวายของนักโทษและความกังวลของญาติญาติ
ในช่วงชุลมุนนี้เองได้มีกลุ่มนักโทษชายจำนวน สิบเอ็ด คน
หนึ่งในนั้นคือนายธัญพงศ์สินภูลหรือนกฉวยโอกาสพยายามหลบหนีออกจากเรือนจำ
นายนบและพวกได้ทำการทุบกำแพงพร้อมตัดกรงเหล็กออกมาจากบริเวณช่องทางเยี่ยมญาติของเรือนจำ
และพากันวิ่งหลบหนีข้างกำแพงโดยวิ่งอ้อมไปทางด้านหลังเรือนจำ
ก่อนจะแยกย้ายไปตามที่พักของชาวบ้านและพากันเข้าไปขโมยเสื้อผ้าและรถจักรยานยนต์ขับหลบหนี
เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังหลายหน่วยงานทั้งตำรวจทหารติดอาวุธเพื่อเข้าระงับสถานการณ์
กลี้ยกล่อมให้นักโทษยอมจำนน มีนักโทษที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อวอร์ดครั้งนี้
ค่อยๆทยอยพากันออกมาอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ทีละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน
จนสามารถนำผู้ต้องขังออกมาได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ลำเลียงเคลื่อนย้ายไปไว้ยังเรือนจำจังหวัดใกล้เคียงก่อน
จากนั้นก็พยายามเข้าไปเจรจากับกลุ่มนักโทษที่อาละวาดโดยไม่มีการใช้กำลังแต่อย่างใด
จนในที่สุดเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
โดยไม่มีการปะทะขัดขืนนักโทษทุกคนยอมสงบแต่โดยดี
ส่วนนักโทษที่หลบหนีเจ้าหน้าที่ก็สามารถวางกำลังสกัดจับได้ทั้งหมดสิบคน
มีเพียงคนเดียวที่ยังหนีรอดไปได้นั่นก็คือนายนบ
จนกระทั่งช่วงสายของวันที่ สามสิบ มีนาคม ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า
พบบุคคลต้องสงสัยคล้ายกับนายนบมาอยู่แถวบริเวณป่าใกล้กับลำคลองคูเมืองโบราณ
หมู่บ้านโนนเมืองชุดจับกลุ่มจึงได้จัดกำลังปูพรมค้นหาทันที
นายนบที่ไหวตัวทันก็ได้จอดรถมอเตอร์ไซค์และถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้ก่อนจะเดินหลบหนี
และซุกซ่อนตัวอยู่ตามป่าและทุ่งนาเรื่อยมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาจนพบรถมอเตอร์ไซค์และเสื้อผ้าของนายนบ
ชุดจับกลุ่มจึงได้วางกำลังดักรอบหมู่บ้านโนนเมืองและหมู่บ้านใกล้เคียง
รวมถึงจัดชุดเดินเท้าสำรวจตามหมู่บ้าน ป่า ทุ่งนา และไร่อ้อยในพื้นที่
จนเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สอง
ชุดจับกลุ่มปรูพรมค้นหาท่ามกลางความมืด
กระทั่งพบตัวนายนบแอบซุกซ่อนตัวอยู่ข้างพุ่มไม้ข้างถนน
ห่างจากจุดที่พบเสื้อผ้าและมอเตอร์ไซค์เพียงสามกิโลเมตร
นายนบอยู่ในสภาพอิดโรยตำรวจจึงเข้าทำการควบคุมตัวไว้ได้
จากการตรวจสอบทั้งจากนักโทษและเจ้าหน้าที่เรือนจำ
นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ออกมาเผยว่าจากการสอบสวนทราบตัวหัวโจกในการก่อเหตุครั้งนี้แล้ว
คือนายธีรชัย ชัยบัญชรที่เป็นผู้ต้องขังคดียาเสพติด
มีโทษจำคุกตลอดชีวิตอยู่แล้วมีประวัติอาชญากรรมโชคโชน
เข้าออกเรือนจำตั้งแต่ยังเด็กตลอดเวลาที่อยู่ในเรือนจำ
ก็มีปัญหากับผู้อื่นตลอดเป็นขาใหญ่ในหมู่นักโทษ
แต่เป็นคนสมองดีจึงคิดแผนปลุกปั่นให้ผู้ต้องขัง
กลัวโควิด สิบเก้า เนื่องจากช่วงนั้นเรือนจำค่อนข้างเข้มงวด
ในการให้ญาติเข้าเยี่ยมทำให้หมู่นักโทษก็สะสมความเครียดกันมาอยู่แล้ว
จึงง่ายต่อการปลุกปั่น แต่สุดท้ายก็ไม่มีนักโทษคนไหนสามารถหนีรอดไปได้